มาดูมาตรการเข้มข้นของแต่ละจังหวัด

เพราะว่าเขาตั้งเป้าเอาไว้ไงคะว่าจะเปิดเมือง
ให้ต่างชาติเข้ามาในหนึ่งกรกฎา

คนที่จะเข้าภูเก็ตเนี่ยอย่างน้อยจะต้องฉีดวัคซีน

หรือไม่ก็จะต้องมีการตรวจโควิดแล้ว
อย่างน้อยภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนจะเข้าเมือง
ถือว่าเป็นการทดลองระบบนะตั้งแต่เมื่อวานี้
คือวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมจนกระทั่งถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
ใครจะเข้าภูเก็ตต้องปฏิบัติตามขั้นตอนแบบที่เขาว่า
แต่ถ้าสมมุติเกิดว่าไม่ได้มีผลตรวจโควิดมา
เอาทำยังไงล่ะมาตรวจได้เลยค่ะก่อนจะเข้า
แต่ว่าต้องเสียตังค์เองสี่ร้อยห้าสิบบาท
ทีนี้คุณผู้ชมมันก็เลยกลายเป็นเสียงสะท้อน
จากภาคประชาชนออกมาว่าเอ๊ะอย่างนี้
ใครได้รับผลกระทบกันแน่เดี๋ยวฟังพร้อมกันค่ะ
คนที่รับผิดชอบที่ออกมาตรการแล้วไปจ้างบริษัทเอาซอสมาเนี่ยให้เขามาหารายได้กับประชาชน สี่ร้อยห้าสิบบาทต่อคนเนี่ยมันไม่ถูก มันไม่ถูกมันไม่ใช่ว่าเพียงแค่ว่าคนข้างนอกจะ
เข้าภูเก็ตคนภูเก็ตเองบ้านเขาอยู่ในนี้ เขาออกไปก็ต้องมาเสีย สี่ร้อยห้าสิบ บาท เพื่อที่จะกลับบ้านมันหมายความว่าไงวะ มันหมายความว่ายังไง ตอบผมหน่อยดิผู้ว่า มันเฮงซวยมันใช้ไม่ได้ อะ
ทีนี้พอมาตรการเขาเข้มข้นแบบนี้นะครับ
แต่ว่ามีคนที่จะเข้าภูเก็ตแล้วก็มาเจอแบบที่เห็นเนี่ย

แล้วทีนี้ค่ะบางคนที่เข้ามา
แล้วพอมันเจอการเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยนะคะ
เขาก็ไม่พอใจแต่ละวันเนี่ยนะคนจะต้องมารอคิวนะคุณ
ตรวจโควิดเยอะมากนะ
แล้วคนที่มาตรวจโควิดเป็นบริษัทเอกชนนะคะ
เป็นผู้รับดำเนินการเขาใช้วิธีการตรวจ
ทีนี้ประชาชนต้องจ่ายตังค์เองคนละสี่ร้อยห้าสิบบาท
พอรอผลนะประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีได้ผลปั๊บ
ถึงจะได้รับอนุญาตให้เข้าสู่ภูเก็ต
เขาเผยแพร่มีคนมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์นะ
แล้วก็ตั้งคำถามว่าถามหน่อยเถอะ

จากการตรวจของบริษัทเอกชนที่เขามาเปิดให้ตรวจแบบนี้
ในเมื่อประชาชนต้องแบกรับต้องจ่ายตังค์เอง
อกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมประชาชนสะท้อนมาแล้ว
ว่าเขาได้รับผลกระทบภาคผู้ประกอบการก็เหมือนกันค่ะ
ผู้ประกอบการเองก็ได้รับผลกระทบนะคะ
อย่างนายกฤษณกรยมนาเลขาธิการหอการค้าจังหวัดพังงาเนี่ย
บอกนะว่าแม้ว่าทางจังหวัดเอง
เขาจะมีข้อยกเว้นให้กับคนที่ขับขี่
รถขนส่งยาวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์
รถขนส่งแก๊สหุงต้มน้ำมันเชื้อเพลิงพลังงาน
รถขนส่งเงินของสถาบันการเงิน
รถขนส่งพวกวัสดุก่อสร้างพัสดุสิ่งพิมพ์
อันนี้จริงได้รับยกเว้น
แต่ดูสิคะพอมาถึงตรงจุดตรวจเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาไม่มีข้อยกเว้นให้

ผู้ประกอบการเขาก็เลยสะท้อนแบบนี้ค่ะ
อยากให้ทำเป็นหนังสือรับรองจากส่วนราชการ
ที่สถานประกอบการตั้งอยู่หน่อย

อย่างน้อยจะได้เอาหนังสือนี้เป็นเหมือนบัตรผ่านนะคะ
ให้เข้าออกไปส่งสินค้าในจังหวัดภูเก็ตได้

ทางด้านเลขาธิการหอการค้าจังหวัดพังงา
ก็บอกมาด้วยบอกว่าโอ้ยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วย
อยากให้ภาครัฐรับภาระดูแลเรื่องค่าตรวจ

คำสั่งล่าสุดของภูเก็ตที่บอกว่าเป็นมาตรการเข้มข้นค่ะ
ทั้งเรื่องของการที่คนจะเข้า
อาจจะต้องแสดงผลว่าท่านฉีดวัคซีนมาแล้วสองเข็มครบ
หรือสองท่านมีผลการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วท่านไม่ติด
หรือว่าท่านอาจจะมาตรวจที่จังหวัดก็ได้
แต่ทีนี้ครับสำหรับผู้ประกอบการจริงแล้วนะ
ทางจังหวัดเขาออกคำสั่งมาแบบนี้
บอกว่าผู้ขับขี่ยานพานะและผู้เดินทางมากับรถดังกล่าว

ต้องมีหนังสือรับรองความจำเป็นในการเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ต
หรือมีใบแจ้งประเภทสินค้าเป็นหลักฐาน
เพื่อแสดงต่อเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจ
เขาบอกไว้แบบนี้แล้วในคำสั่ง

แต่ทีนี้ผู้ประกอบการบอกแล้วจะเอาใบนี้มาจากไหนอย่างไร
หรือต้องไปขอจากทางต้นทางทางบริษัทหรือทางจังหวัดต้นทาง

บอกว่าอยากให้ทำเป็นหนังสือรับรองจากส่วนราชการ

แต่ว่าภูเก็ตอำนวยความสะดวกให้หน่อยได้ไหม
ใช่ตัวผู้ประกอบการเองเขาจะได้ไม่ได้รับผลกระทบมาก

แต่ว่าทางภูเก็ตเองก็มีการแก้ไขเพิ่มเติม

สาระสำคัญจริงก็ยึดตามมาตรการเดิมแล้วค่ะ
จะเข้าจังหวัดได้จะต้องฉีดวัคซีนสองเข็มก่อน

หรือจะผ่านการตรวจโควิดภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางก็ได้
แต่สมมุตินะถ้าเกิดว่าบุคคลไหนทำไม่ได้แบบนี้
เข้าภูเก็ตได้ไหมได้ค่ะคุณผู้ชม
แต่ต้องรับการกักตัวสิบสี่วัน
แล้วถ้าเกิดใครฝ่าฝืนมันผิดพรบโรคติดต่อไง
ก็มีโทษนะคะจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสน
แล้วอาจจะผิดพรกรฉุกเฉินโทษสูงสุด

ในนี้บอกว่ามีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้นะคะ
พฤษภาคมนะกรณีเรื่องของการกักตัว สิบสี่ วันเนี่ยนะครับ
จะเข้าภูเก็ตตรวจสอบคำสั่งของจังหวัดเขาให้ชัดเจนให้เข้าใจซะก่อนด้วยนะครับ
เขาจะเป็นเหมือนโมเดลนำร่องเลยจังหวัดที่มีความเข้มข้นสูง
ใช่ค่ะเพราะว่าพร้อมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวไงหนึ่งกรกฎาอยากให้เป็นแบบนั้นนะคะ